เอาละครับคุณผู้ชมครับในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ
กับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบสาม ปี

แต่ว่าเราก็พลาดไปแพ้ไปศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ
แต่ครั้งนี้เนี่ยความจริงจังมันแตกต่างนะครับ
ก็ไปดูกันหน่อยนะครับสำหรับความพร้อมของทีมไทย
ก็ไทยนะครับอยู่ในสายที่ค่อนข้างหนักในชิงแชมป์เอเชียครั้งนี้
จริงครั้งก่อนก็หนัก เข้าไปรอบสุดท้ายเนี่ยมันไม่มีอะไรง่ายเลยครับ ครับ
แต่ว่าได้ประโยชน์เพราะเราเจอทั้งญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเป็นแชมป์เก่าครั้งที่แล้วแล้วก็มีเกาหลีเหนือรวมถึงทางปาเลสไตน์
เกมแรกที่เราพูดถึงกันเนี่ยพรุ่งนี้เจอเกาหลีเหนือ
เป็นเกมสำคัญเลยนะครับเพราะว่าจะชี้ชะตาเลยว่าเราจะอยู่หรือไปเลย
เพราะว่าถ้ามองว่าญี่ปุ่นเป็นที่หนึ่งเรามองตามมาจากแต่ยางว่า
คุณภาพของทีมนะเราก็ต้องตัดเกาหลีเหนือนี่แหละ
ดังนั้นในผลการแข่งขันพรุ่งนี้มันบอกได้เลยว่าเราจะไปถึงจุดไหนนะครับ
แล้วก็ถ้าเราไม่พลาดท่าเกาหลีเหนือเนี่ยนะครับ
การไปเจอกับญี่ปุ่นกับเลสไตน์เนี่ยมันก็น่าจะเบาลงไป

เอาล่ะก่อนที่จะไปชมการแข่งขันวันพรุ่งนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าแต่ละทีมเป็นอย่างไรบ้างที่อยู่สายเดียวกับไทยนะครับ
เกาหลีเหนือเนี่ยก็ผ่านรอบคัดเลือกมาในฐานะแชมป์ของกลุ่มจีนนะครับ
แต่ว่าฟอร์มการเล่นของพวกเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
เมื่อพลาดท่าเสมอกับฮ่องกงที่ถือว่าเป็นทีมที่ถ้าดูกันเรื่องของแรงกิ้งก็ต่ำกว่า
แล้วก็ในเกมแรกเนี่ยก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แต่ก็ยังเอาตัวรอดมาได้แล้วก็พิจารณาจากรายชื่อของทีมชาติเกาหลีเหนือ
ที่ประเทศไทยก็สักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ของรายชื่อที่มีนะครับ
มันน่าจะได้ข้อมูลอะไรมาจากทีมนี้เยอะพอสมควร
ส่วนที่เหลือในวิธีการเปลี่ยนแปลงการเล่นของเกาหลีเหนือเนี่ยจริง

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแหละเราก็ได้รู้ข้อมูลของเขาแล้ว

ถูกต้องเพราะว่าต้องหา๒๓คนให้ดีที่สุดแล้ว

ในการบันทึกเอาไว้นะครับพบกันมาทั้งสิ้นเจ็ดครั้ง
ทีมชาติไทยชนะได้สองครั้งเกาหลีเหนือชนะไปสองครั้ง
แล้วก็เสมอกันถึงสามครั้ง
คู่นี้ตามสถิติแล้วแสดงว่าสูสีกันมาก
ครับแต่ว่าถ้าในรุ่นอายุเดียวกัน

ทีใครทีมันอยู่ที่ว่าใครจะได้ก่อนเท่านั้นเองนะครับ

ก่อนอันนี้สองครั้งในปีสองพันสิบหกนะครับครั้งแรก พบกันในรอบคัดเลือกนะครับ
ที่ไทยปรากฏว่าเสมอศูนย์ศูนย์ก็จูงมือเข้ารอบทั้งคู่
รายการนั้นก็ไทยรัฐถ่ายทอดสดยุคนั้นชนะทิพย์สงกระสินก็ยังเล่นในชุดยูยี่สิบสามอยู่ด้วย
ส่วนอีกครั้งเจอกันรอบสุดท้ายนะครับซึ่งทีมไทยตามตีเสมอสอง
จากประตูของนรบดินแล้วก็ชนะทิพย์ก็ไปเล่นที่กาต้าในชุดที่พี่ซิโก้คุม
แต่ว่าไม่เพียงพอต่อการที่ไทยนั้นจะเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ
ส่วนการพบกันครั้งที่แล้วนะครับของไทยกับเกาหลีเหนือนะครับ
ก็ได้วัดศักยภาพกันแล้วล่ะโซรันยันโควิชหัวหน้าภูมิสอน
ชุดนี้ก็ให้สัมภาษณ์ว่าการพบกันในครั้งที่แล้วไทยก็ได้หมุนเวียนผู้เล่นนะครับ
อย่างที่ผมได้เล่าไปเพื่อให้ทุกคนนั้นได้ลงสัมผัสเกม
ก็อาจจะไม่ใช่เกมที่ดีที่สุดของไทยนะครับ
แต่สำหรับเกมที่จะพบกับเกาหลีเหนือในครั้งนี้โซรันเชื่อว่าศักยภาพนักเตะไทย
สามารถเอาชนะเกาหลีเหนือได้เพราะว่าทีมไทยนั้นได้ใช้ผู้เล่นที่ดีที่สุดแล้วล่ะ
ในตอนนี้อีกทั้งทุกคนก็ฟิตสมบูรณ์จึงมั่นใจว่าไทยจะเก็บสามแต้มแรกได้
เอาล่ะหัวหน้าผู้ฝึกสอนเองก็แสดงความมั่นใจจะสามารถเก็บชัยชนะให้ได้นะ
อีกหนึ่งทีมครับไปดูญี่ปุ่นนะครับซึ่งเป็นคู่แข่งของไทยนัดที่สอง
เจอกันครั้งนี้นะว่าเป็นงานหนักเพราะว่าญี่ปุ่นนะครับ
แต่ก็ไม่ใช่ชุดเดียวกับที่ทีมไทยเคยเอาชนะมาได้
เพราะว่าในช่วงเดือนธันวาคมนะครับผู้เล่นในชุดหลักเนี่ยติดการแข่งขันศึกฟุตบอลนะครับ
ก็เลยไม่ได้มาในศึกเอ็มร้อยห้าสิบครับดังนั้นการพบกันสิบสามมกราคมเนี่ย

ส่วนอีกทีมนะครับปาเลสไตน์ที่จะต้องพบกับไทยในนัดสุดท้าย
แม้ว่าจะไม่มีข้อมูลมากนักนะครับแต่พวกเขาก็สามารถเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่ม
โดยล้มดีกรีอันดับสามเมื่อปี สองพันสิบสาม อย่างจอแดนเข้ารอบมาได้
ซึ่งนักเตะบางส่วนของปาเลสไตน์เนี่ยสำคัญมากนะตรงนี้ก็คือ
ลงเล่นให้กับทีมชาติชุดใหญ่ที่กำลังทำผลงานได้ดีอยู่ในเวลานี้ด้วย
นั่นคือเรื่องของกระดูกนะเพราะว่าได้ลงเล่นกับทีมชุดใหญ่
ถือว่ามีความมั่นใจมากพอสมควรสำหรับปาเลสไตน์
หลายคนมองว่าปาเลสไตน์มาอยู่ในกลุ่มเดียวกับไทยเนี่ย
ว่าปาเลสไตน์อาจจะเป็นทีมที่น่าจะง่ายที่สุดในการเจอกับไทย
แต่จริงแล้วเนี่ยแข็งนะคือประมาท
คือกว่าจะเริ่มต้นในช่วงสิบนาทีแรกเนี่ยเหมือนเสียไปฟรีแล้ว
ถ้ายิงไม่เข้าเนี่ยนะครับมันก็ไปกันใหญ่เลย
ก็ต้องเอาใจช่วยแล้วกันนะครับพรุ่งนี้ติดตามกันได้เวลา
บ่ายสองสี่สิบห้า ประมาณบ่ายสามเมื่อไหร่นะครับเริ่มแข่งขันนะครับ